แต่ว่าคนอาจจะคิดว่าเราไม่ทำหรือเปล่า
แต่ว่าจริงรับได้ค่ะยินดีค่ะ

เหมือนที่บอกอะคือพอครีมไม่ได้รับงานมาสักพักนึง
คนก็อาจจะคิดว่าเออไม่รับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าจริงอยากทำ
เพราะว่าก็อย่างที่บอกอะถ้าแบบมีอะไรน่าสนใจ

เพื่อนเริ่มกลับไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างคุณเอมี่อะไรอย่างเงี้ยเอมี่มรกตใช่
ก็เลยแบบเออเห็นเขาเล่นเราก็ดูนะเออติดตามผลงานเขา
ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสแล้วอะไรที่มันเหมาะสมก็คิดว่าจะกลับไปทำค่ะ
คืออยากกลับไปรักรักกันแล้วพร้อมแล้ว ใช่ใช่ก็
ก็ก็ว่างที่เราคิดว่าเราน่าจะกลับไปทำได้
ค่ะ ได้ค่ะ อืมผู้จัดติดต่อได้เลยเนาะ

อะถามถึงข่าวลือ เลยนะคะ ค่ะ
อะอยากพูดอะไรไหมคะกับข่าวที่ออกมา กับ ข่าวเรื่อง เรื่อง ครอบครัว

ไม่เห็นมีลงรูปคู่ไม่เห็นอะไรหลายคนจับจับตามองอะ ค่ะ อืม ก็

ก็แยกกันอยู่

พริมว่านะแล้วก็มันเหมือนแต่ละคนก็มีความคิดเป็นของตัวเอง
แต่ว่าถ้ามันมาถึงจุดนี้แล้วอะ
พิมก็รู้สึกว่าเราต้องยอมรับ
เราก็ต้องเดินหน้าต่อ

ครีมก็รู้สึกว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
มันเป็นเรื่องของทัศนคติที่ต่างกัน

มันมันนานหรือยังคะพี่คิม
นานแล้วค่ะ นาน นาน

แต่ว่าก็ไม่ได้มีไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งใคร
คือครีมก็ไม่ได้ปิดเพียงแต่ว่า
เราก็อาจจะไม่ได้ออกมาทำงาน

แต่ว่าถ้าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จริงก็ทราบ
เพราะว่าก็จะไปไหนกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ.
การตัดสินใจร่วมกัน

ตัดใจร่วมกันทั้งคู่ พริม

อันนี้คือตอบแทนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้
แต่ว่าถ้าเป็นตัวเองเราก็รู้สึกว่า
เราก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดอะค่ะ

สุดท้ายอย่างที่บอกคือวันนี้คือรู้สึกว่า

หรือทำอะไรที่ที่เรามีความสุขอะ

ค่ะ อืม มันมันทำให้ทัศนคติเรื่องความรักชีวิตคู่อะไรเปลี่ยนไปเลยไหมครับ?

แต่พอวันนี้ถามว่าตอนเราอายุเท่านั้น

พอวันนี้ครีมก็คิดอีกแบบ
แต่ถามว่าแล้วเหมือนรู้สึกแบบแย่เลยไหม
ครีมก็ว่าจริงมันก็ไม่เกี่ยว
มันก็อยู่ที่เรื่องราวของแต่ละคนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช้ชีวิตคู่มาสองสามปีที่ผ่านมามันเป็นไงบ้างคะ ก็มัน

ครีมแค่รู้สึกว่าครีมอยากทำอะไรที่ที่เรามีความสุขอะแค่นั้นเอง

บางทีมันทุกคนมันมีความรู้สึกอยู่แล้ว

ผู้หญิงคือถ้าเรา ตัดสินใจอะทุกๆคนอะครีมว่าทุกคนก็เป็น
แต่พอถ้ามาถึงจุดนี้พิมก็ว่าเราก็ต้องยอมรับความจริง

กำลังใจจากครอบครัวหรือจากอะไรยังไงบ้างคะ ได้ค่ะ

ก็ได้จากคนรอบข้างแล้วก็ได้จากเพื่อน
เพื่อนก็ก็น่ารักอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนก็รู้ว่าแบบเขาก็จะอยู่กับเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
การตัดสินใจครั้งนี้มันยากขนาดไหนบ้างสำหรับผู้หญิงคนนี้

แต่พิมว่าจริง ๆ ถ้ามันถึงจุดหนึ่งอะค่ะ
เราจะรู้ตัวเราเองดีที่สุด อืม คือเรียกว่ามันเหนื่อยไหมคะกับที่ผ่านมา มันนานมาก
ก็ ก็ต้องมีบ้างอะค่ะเออไม่งั้นมันก็คงไม่ถึงจุดนี้เนาะ อืม อย่างณตอนนี้เองพี่คิมพร้อมที่จะเปิดใจหรือยัง พร้อมไหม
ตอบไม่ได้
แต่ก็แค่รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมันมันมีสิ่งดี
ก็รู้สึกว่าเรา เราต้องมีความสุขอะค่ะ
วันเนี้ย แข็งแรง แข็งแรงขึ้นยังครับพี่คิม

คือวันนี้ เออไม่ไม่ก็ทำแต่ละวันเราก็พยายามแบบ
ไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับครอบครัวบ้าง อืม ทุก
อยู่คนเดียวยังมีรู้สึกแปลบๆอะไรอย่างงี้ไหมไม่รู้ว่าหลายคนเป็น
เพราะมันนานแล้วมันเลยจุดนั้นมาแล้ว
ไม่ได้เสียดายชีวิตที่ผ่านมาความรักดีๆอะไรกับบูม
แต่ถ้าวันนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังเราก็ต้องรับมันให้ได้
ถ้าเกิดรักครั้งใหม่ที่เข้ามาจะต้อง เลือกกันยังไง หาให้ไหม

ไม่รู้ ตอบไม่ได้คือก็ยังไม่ได้คิดไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เลย
เอาจริงคือมันไม่ใช่เรื่องแรกที่ครีมคิดตอนนี้
คือแค่รู้สึกว่าโอเคถ้าเรายังทำงานได้เรายัง ทำอะไรได้อีกหลายๆอย่าง

ฝากร้านขนมด้วยค่ะร้านขนมด้วย